ที่บุรีรำคุณผู้ชมแต่ว่าข่าวนี้เดี๋ยวต้องฟังหูไว้หูหน่อย
เพราะว่าเรื่องราวมาจากฝั่งที่เป็นผู้หญิง
เขาอ้างว่าเขาไปติดตามนักร้องลูกทุ่ง

ปรากฏว่าโดนฝั่งนักร้องลูกทุ่งอะ

พอทวงถามก็ไม่คืนให้บอกว่าอยากได้ไปฟ้องเอา

เขาอายุสามสิบเจ็ดปีขออนุญาตไม่เปิดเผยชื่อแล้วกัน
เป็นชาวอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรำ
บอกว่าโดนนักร้องลูกทุ่งอักษรย่ออ่าง
อายุสามสิบหกปีเนี่ยหลอกเอาหลอกยืมเงินไปเจ็ดแสน
แล้วผู้หญิงคนนี้ก็เล่าให้ฟังว่าช่วงต้นปีเนี่ย
กดติดตามนักร้องคนนี้นักร้องออ่างคนนี้
เพราะชอบผลงานเพลงเหมือนเป็นแฟนคลับปกติเลย
แต่นักร้องลูกทุ่งหนุ่มคนนั้นทักมาหาเธอ
คุยในฐานะแฟนคลับก็ถือว่าสนิทระดับหนึ่ง
จากนั้นนักร้องอ๋อเริ่มแล้วเริ่มเอ่ยปาก
ขอยืมเงินตั้งแต่หลักร้อยขยับมาหลักพัน
ขยับมาหลักหมื่นหนักสุดหลักแสนเลย
ตั้งแต่กุมภามาจนถึงตุลาคมที่ผ่านมา
นักร้องเขาอ้างว่าจะยืมไปลงทุนทำเพลงบ้าง
เป็นค่ารักษาตัวเองบ้างแมวที่เลี้ยงป่วยบ้าง
รถเสียบ้างโอ้หลายอย่างคุณผู้ชม
แต่นักร้องอก็รับปากกับเธอมาว่าเดี๋ยวจะทยอยคืนให้นะ
ทุกครั้งที่เธอเก็บหลักฐานสลิปการโอนเงินไว้
ก็เก็บไว้ตลอดต่อมาเธอต้องการใช้เงินไงเดือดร้อนแล้ว
ก็เลยทวงไปกับนักร้องออ่าง
แต่คำตอบที่ได้มาจุกเลย
แต่เดีย

เพราะว่าสองสามอาทิตย์ก่อนช่วงราคาทองมันสวิง

แล้วเมื่อคืนก็คุยกันไปคุยกันมาก็เถียงกัน
ขึ้นกูมึงกันเดียนี่แหละขึ้นก่อนเพราะว่าเดียแบบไม่ไหวแล้ว แล้วไปทีนี้เขาก็ท้าเดียว่าอยากได้เงินก็ไปฟ้องเอา ซึ่ง มันเป็นคำพูดที่จุกมากๆ
พอเจอประโยคว่าอยากได้คืนก็ไปฟ้องเอา

แถมเธอยังมีหนี้เงินกู้รายวันด้วยนะ

แต่เธอยังให้โอกาสนะพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง
เธอบอกว่าอยากให้นักร้องหนุ่มออ่างคนนั้น
เห็นใจเธอหน่อยเอาเงินมาคืนด้วย

จะเอาหลักฐานทั้งหมดไปแจ้งความครับ

นักร้องคนนี้ถ้าอยากจะชี้แจงก็เรียนเชิญ
ไทยรัฐทีวีนะครับออ่างนะ